มีเหตุการณ์วัยรุ่นถูกแทงและลักษณะของการถูกแทง
คือมีดเนี่ยปักที่เอวแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นไปที่โรงพยาบาลพอคุณแม่มาถึงคุณแม่บอกว่าต้องไปแจ้งความ คุณแม่พยายามหาหลักฐานนะคะ และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มานะคะ เป็นหลักฐานที่เอาไปแจ้งกับแจ้งความกับตำรวจจะเห็นไหมคะเดี๋ยวผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนนะคะ ค่ะ
คนขี่ใส่เสื้อสีดำคนซ้อนใส่เสื้อสีขาวเดินลงมา

จะมีคู่อริขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
พอมาจอดปุ๊บลักษณะโตเถียงกัน
อ่าเนี่ยมาก่อนนะผู้บาด เจ็บ มาก่อนนะคะเอาอ่า มาแล้ว

เพราะว่าร้านมันเป็นร้านร้านขายของตรงนี้นะคะ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวคู่อริขี่รถจักรยานยนต์ตามมาค่ะ
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันอยู่ที่หน้าร้านนั่นแหละ
โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา
มันเกิดรุนแรงขึ้นค่ะรุนแรงจนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย

ถูกคู่อริที่ตามมาเดี๋ยวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่เข้าไปชกต่อยกันแล้วนะคะ
แล้วก็เนี่ยชุนละมุนล้มลงไปกองกับพื้นเลย
พอแยกออกจากกันเท่านั้นแหละคนเสื้อดำค่ะถูกมีดปักเข้าที่เอวตรงเนี้ย

ใช่ค่ะ บาดเจ็บเลยนะคะ
คือเพื่อนที่มาด้วยกันก็อยู่ห่างอย่างห่วงอะนะคะ
ก็อยากจะเข้าไปช่วยเหมือนกันนะแต่ก็มันก็เป็นเรื่องของชีวิตเนี่ยนะคะ
อ้าวผู้ชายคนที่ถูกแทงเนี่ยนะคะชื่อว่าเด็กชายดำค่ะอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะ
แล้วเขาก็บอกแม่ว่าคนที่มาทำร้ายเขาเป็นคู่อริรู้จักกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยเพชรหึง ยี่สิบห้า พระประแดงสมุทรปราการนะคะ
หลังเกิดเหตุกู้ชีพอบตบังยอให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาล
แล้วก็ไปรักษาตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
ตรงกลางท้องเนี่ยมันเข้าจุดสำคัญค่ะม้ามแตกปอดฉีกเลยนะคะ
นายกิติพงศ์เพชรสว่างกู้ชีพเล่าให้ฟัง
หลังเข้าไปช่วยเหลือพูดคุยกับผู้บาดเจ็บทราบว่า
เนี่ยตามภาพเลยขี่รถจักรยานยนต์มาผู้ก่อเหตุตามมา

เขาบอกว่าตอนแรกจะแทงที่คอแต่เขาหลบ
พอครั้งที่สองหลบไม่พ้นค่ะเข้าที่เอวด้านซ้ายเลยนะคะ
พ่อผู้บาดเจ็บเล่าว่าเรื่องนี้ทางลูกชายไปมีปัญหากับใคร
หรือไปเคยมีเรื่องกับใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนื่องจากเด็กก็ไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่คิดว่าจะไปแก้แค้นกันนะคะ
พ่อเองขออโหสิกรรมให้แก่ผู้ก่อเหตุ
แต่เรื่องคดีต้องดำเนินต่อไปฟังเสียงพ่อค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าลูกเนี่ยลูกเราเป็นคนเข้าไปหาเรื่องก่อนหรือยังไง ถ้าให้ผม
ถ้าให้ผมดูจากที่ผมมองจากคลิปนะ

มอไซค์เนี่ยมันมาจอดเนี่ยมาจอดลูกเรามาจอดแล้วมอไซค์ของเขาเนี่ย ขับตามเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ถึงหนึ่งนาทีเลย
มันยังไม่ถึงไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำขับตามกันเข้ามา
จังหวะที่ลูกเราลงแล้วมอไซค์เขาขี่สวนที่ผมมองนะ

แล้วลูกเราถึงได้วิ่งไปหาเขาก่อน

ทีนี้ใครตะโกนด่าใครก่อน

ที่มาด้วยกันเลยอายุสิบสี่ปี
เขาบอกว่าผู้บาดเจ็บนั่งซ้อนท้ายรถมา

ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเคยมีเรื่องกัน

จบลงไปแล้วไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้อีก

ส่วนสาเหตุคาดว่ามีเรื่องกันมาก่อนแหละ
ติดตามมือมีดมาดำเนินคดี
นะคะเพราะว่าหลังก่อเหตุหลบหนีไปค่ะ